จังหวัดจันทบุรีค่ะผู้หญิงคนหนึ่งสายปาร์ตี้เขาเรียกสายตี้นะคะ
ปรากฏว่าไปปาร์ตี้แล้วมียาไอซ์ด้วยนะคุณผู้ชม
หลังจากที่ปาร์ตี้เสร็จปุ๊บก็ขับรถในลักษณะมึนเมามึนเมาอะ
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุรถที่ขับมาพุ่งข้ามเลน

ทั้งถนนเลยอะค่ะรถเอ่ยอะไรเอ่ยตรงนั้นเนี่ยคือพังราบเป็นหน้ากลองเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
ร้านค้าบริเวณถนนสายปานสิน
เนินโพหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองบัวจันทบุรีค่ะ
สภาพคือพังยับสิ่งของกระจัดกระจาย
แล้วไปพบร่างของผู้ตายก็คือชื่อว่าช็อตชนะสิทธิ์อายุหกสิบเก้าปี
แล้วคุณรู้ไหมเขามีตำแหน่งเป็นถึง
ประธานสภาเทศบาลตำบลหนองบัวท่านนี้ค่ะ
คุณช็อตเสียชีวิตค่ะที่ลักษณะนอนหงายอยู่บนฟุตบาทข้างทาง
สภาพบาดแผลที่ใบหน้าคอหักด้วยนะคะ
นี่ค่ะคว่ำแบบนี้นะคะแล้วยังไม่หมดค่ะ
ดัดแปลงเป็นนี่เห็นไหมคะ ดัดแปลงเป็นอะไรอะขายลูกชิ้น
ลูกชิ้นไส้กรอกฮะเออไส้กรอกนะถูกชนพังเสียหาย
เกลื่อนถนนอีกด้วยนะคะส่วนแม่ค้าเองก็ได้รับบาดเจ็บ
แต่ถูกนำตัวส่งก่อนหน้านี้แล้วอันนี้รถผลไม้ค่ะ
ก็เกลื่อนแบบนี้นะคะถังกงถังแก๊สไปหมดเลยนะคะ
คุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะนอกจากนี้ยังไปพบรถเก๋งเชฟโรเล็ตสีเขียวคันนี้
ไม่ใช่สีเขียวสีน้ำเงินนะ ของคุณปริชาติแถวเนินอายุยี่สิบหกปี
นี่เป็นคนขับค่ะปีนขึ้นไปบนฟุตบาทมีร่องรอยการถูกเฉียวชนเหมือนกัน
ปริชาติบอกว่าลองฟังนะคะเป็นเหตุผลที่คือไม่ควรให้อภัยเลย
เอาจริงนะคนที่สูญเสียนะเขาบอกแบบนี้นะ
ดื่มสุรากับเพื่อนที่บ้านหลังหนึ่งที่บ้านเนินโพตะบนหนองบัว
เมื่อคืนช่วงสายก็เลยขับมาธุระในเมือง
แล้วเสพยาไอซ์มาแล้วหนึ่งครั้งด้วย
พอถึงจุดเกิดเหตุเกิดวูบหลับใน
หลับในแล้วรถเนี่ยเสียหลักข้ามเลนไปชนเข้ากับรถขายผลไม้
แล้วรถของผู้ตายที่ยืนคล่อมรถของตัวเองอยู่อะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดไม่รอด
ผลออกมาเป็นโพสทีฟเป็นบวกสีม่วง
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเสพยาเสพติดให้โทษ
ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตจริงนะคะ